เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
โอ๊ยอกตันและลึกเขาตึกแขกค่ะคุณค่ะ
เมื่อได้เห็นลีลาการถ่ายแฟชั่นในรอบ สิบเจ็ด ปีของ daddy แพท พาวเวอร์แพท
มันช่างละมุนต่อหัวจิตหัวใจอะไรปานนี้
ดูทั้งเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นแบบสวมสูตรหล่อเท่

ดาเมจรุนแรงเป็นที่สุด
ทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่หัวใจบางเบาลอยเคลิ้มไปตามกันเลยล่ะค่ะ
นี่ขนาดบอกว่าเป็นอะไรที่ไม่คุ้นเคยนะคะเนี่ย
ก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ

แม่เจ้าโอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้า
บาดลึกถึงทรวงในเป็นที่สุดค่ะ daddy ค่ะ